เปิดปากกับภาคภูมิ ไปกลับแล้วลูก สีครับ เป็นบทเรียนนะมึงนะ
ไปถึงแค่สามวันก็เป็นหนี้แล้วค่ะ คือแค่เจอหน้าเขาแล้วทำงานให้เขาไม่ได้ก็ใช่ ใช่ สองแสนห้า ว่าไม่ผ่านก็ขายต่อ สองแสนห้า ใช่ ก็เป็นหนี้เพิ่ม ค่ะ ขายต่อ ขายต่อคนนี้ก็เพิ่ม
ค่าหัวไปขายต่อนี้เขาเพิ่มค่าหัวไปอีก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของชะตากรรมของหญิงสาวชาวไทยสามคนนะครับทุกผู้ชมครับ
น้องเนี่ย ก็อยากจะทำงานอยากมีรายได้ดีเหมือนกับใครหลายคน
มีคนติดต่อชักชวนบอกไปทำงานประเทศเพื่อนบ้านสิที่ฝั่งเมียนมานะฮะ รายได้ดี
น้องก็เดินทางไปทำงานสุดท้าย ถูกหลอกไปถึงนู่นแล้วฮะ
แล้วถูกบังคับ ให้ขายบริการถูกทรมานถูกบังคับให้เสพยาเสพติด
เพื่อที่จะได้หนีไปไหนไม่รอด สุดท้ายโชคดีจริงๆครับ
รอดพ้นมาจากเงื้อมือของ
แก๊งค้ามนุษย์รอดชีวิตมาได้เนี่ย
หลังจากที่หาโอกาสในการใช้โทรศัพท์มือถือ
โทรมาหาคุณพ่อ แล้วคุณพ่อขอความช่วยเหลือต่อไปยังคุณปวีณาหงสกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
วันนี้กลับมาถึงไทยแล้ว แต่บทเรียนตรงนี้เนี่ย
ผมว่าทุกคนต้องฟังเอาไว้นะฮะเพราะเชื่อว่าไม่มีใครอยากเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่ๆ
เปิดปากกับภาคภูมิวันนี้ครับทุกผู้ชมครับน้องทั้งสามคน
และคุณปวีนาจะมาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีฮะสวัสดีคุณปวีนาครับ
สวัสดีค่ะคุณภาคภูมิ สวัสดีน้องทั้งสามคนครับ
เห็นบอกว่ายังเหลืออีกใช่ไหมฮะที่กำลังรอการช่วยเหลือ อีกสอง คนนะ ค่ะเหลืออีกสองคนฮะ น้องอายุสิบเจ็ดกับยี่สิบหก
ที่ไปพร้อมกับกับน้องสามคนเลยไปไปพร้อมพร้อมกันหรือไม่ ค่ะคนละ สองสามคนนี้เข้าไปด้วยกัน
แต่อีกสองคนนี้ต่างคนต่างไป แล้วก็ขอความช่วยเหลือ ต่างคนต่างขอความช่วยเหลือ
ซึ่งสองคนนี้ แต่กำลังจะกลับมาแล้ว เขาไม่รู้จักพวกนี้นะฮะกลุ่มนี้ ค่ะ
ก็คือเขาขอความช่วยเหลือที่มูลนิธิปวีนาเหมือนกัน แล้วก็ขณะนี้ทางตำรวจ ทันทหารไทยนะคะ ครับ
ก็ประสานทหารเมียนมาทหารเมียนมาเข้าไปช่วยเหลือแล้วค่ะ กำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบ อะไรต่างๆเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาแล้วค่ะใกล้กลับแล้ว

ขออนุญาตคุยกับน้องน้องทั้งสามคนก่อน คือยังไงพี่ต้องพี่ต้องขอโทษเอาไว้เอาไว้ด้วยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าเรื่องราวที่น้องจะถ่ายทอดแล้วเล่าให้ฟังกันบางเรื่องอาจจะกระทบกระเทือนกับจิตใจตรงไหนยังไง
ค่ะ แต่น้องยินดีเล่าประสบการณ์เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้ฟังกันเนาะ
ค่ะ อ่า เริ่มต้นอย่างนี้ก่อน ปกติน้องน้องทั้งสามคนผม
ผมเรียกน้องเอน้องบีแล้วก็น้องซีนะฮะน้องเออายุยี่สิบเก้าเนอะ
น้องซีอ่าน้องบียี่สิบหกน้องซี ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
บีกับซี เป็นพี่น้องกัน ค่ะ เอเป็นเพื่อน ใช่ค่ะ
ทั้งสามคนทำงานอยู่ที่ชนบุรี ก็ทำงานทั่วๆไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าทำงานบริษัทโรงงานรับจ้างทั่วไป ใช่
มันเกิดอะไรขึ้น ไปถึงล็อกกิ่งแล้วไป ถูกบังคับให้ทำงานให้ขายบริการ
ถูกทรมานถูกบังคับให้เสพยาเสพติดได้ยังไง
เริ่มต้นจากตรงไหนก่อน เริ่มต้นจากน้ำค่ะเขาทักมาหาเพื่อน
อ่ามีผู้หญิงคนนึงชื่อน้ำ คุยกับใครนะ ทักมาหา
คุยกับคุยกับบี อืม ใช่ค่ะ ทักมาชวนว่าตัวเองอยู่ไหน
ทำงานอะไรอยู่ก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำงานอยู่บ้านเฉย
ไปทำงานกับเขาไหมเลยถามว่าที่ไหน พม่าเขาบอกพม่าค่ะ
ทักมานี่คือทาง แมสเซจเฟซบุ๊ก เป็นเพื่อนกันทางเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊คค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ่าแล้วน้ำก็เลยทักมาหาบีค่ะบอกอยู่ที่ไหนทำงานอะไร
อยากไปทำงานกับเขาไหม อ่า ใช่ค่ะ หนูก็เลยบอกเขาว่า
ใช่ท่าขี้เหล็กไหมเขาบอกว่าไม่ใช่เลยเข้าไปหน่อยเขาบอกแค่นี้
เลยท่าขี้เหล็กเข้าไปหน่อยนึงแต่ว่าอยู่ที่ฝั่งฝั่งพม่านั่นแหละ
ใช่ค่ะ งานอะไรยังไงน้ำบอกไหม ตอนแรกยังค่ะหนูถามว่าอ้าว
แล้วตอนนี้หนูอยากอยู่ไหนที่หนูตอบเขาอะเขาบอกว่าแนนกลับมาแล้ว
อะไรนะ น้ำกลับมาแล้วอืมเขาบอกว่าเอากลับมานานยัง
บอกเพิ่งกลับมา แล้วถามว่าไปนานไหมไปสามเดือนเขาบอกแบบนี้ใช่ค่ะ
คือบีถามว่าที่น้ำมาชวนชวนให้ไปทำงานด้วยกันแล้วน้ำอยู่ไหน
ใช่ค่ะน้ำบอกอ๋อน้ำอยู่เมืองไทยแล้วใช่ค่ะเพิ่งกลับมาใช่ค่ะ
ไปมาสามเดือน อ่าแล้วไงเงินดีอะไร ดีไหม ใช่ค่ะ แล้วก็ถามถามเขาว่า
ได้กี่บาทเขาบอกว่าได้กลับมาเกือบเจ็ดแสน ก็เลยบอกหนู
บอก สามเดือนที่น้ำไปทำงานเนี่ยบอกบีว่าได้เงินมาเกือบเจ็ดแสน
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเรารู้สึกยังไง ก็รู้สึกว่าอ้าวได้เยอะนี่
ทำไมรีบกลับมาเขาบอก ใช่ค่ะ อ๋อแปลกใจ แล้วน้ำบอกว่า
เขาบอกว่ากลับมาบวชแล้วก็มาซื้อบ้าน กลับมาบวชแล้วมาซื้อบ้าน
ใช่ ก็ถือว่ารายได้ดีได้เงินมาเยอะ ไม่ตอนนั้นยังไม่
ยังไม่ได้เอกใจใช่ไหมว่าโอ้ทำงานอะไรทำไมได้เยอะจังสามเดือนเจ็ดแสน
ยัง เห็นเขาว่าใช่คิด ว่ามัน ก็เห็นว่า เป็นประเทศนอกด้วยอะไรอย่าง เงี้ยค่ะก็คิดว่าจะเป็นเงินดีอย่างที่เขาพูด อ่า
เห็นว่าไปทำงานเมืองนอกใช่ค่ะนะแม้ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ตาม ใช่ ใช่
อันนี้คือเรามาคุยกันเหรอคุยกันสามคน ใช่ค่ะก็เหมือนกับว่าเพื่อนก็ทักมาชวนนะคะ อืม
ไปด้วยกันไหมไปเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ชวนชวนกันไป
เพราะว่าอยู่ด้วยกันปกติก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วค่ะ ใช่ อ่าอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่เขาบอกว่าไม่ใช่เงินพม่านะเป็นเงินหยวนเป็นเงินหยวนใช่
เป็นหยวนของจีน ใช่ ค่ะก็เลยตัดสินใจเออถ้า รายได้ดีก็จะไปกันนะคะ ใช่ค่ะค่ะ
พี่น้องสองคนคุยกับเพื่อนอีกคนนึงสามคน ตัดสินใจเอาไป ค่ะ
ไปทำงานกับน้ำกัน เงินดีเหลือเกินที่นู่น ใช่ค่ะ ใช่
แล้วยังไงต่อ ลองดูแบบสักตั้งนึงเผื่อจะ ดีค่ะ ใช่ ก็
เลยตัดสินใจไปกัน อ่าแล้วน้ำเขาทำยังไงต่อกับเรา
เขาก็นัดวันว่าเออจะไปวันไหน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วก็นัดมารับที่จุดที่ว่าจะมาส่งที่สนามบินค่ะก็คือเป็นจุดที่ใต้หอ
ที่พวกหนูรวมตัวกันแล้ว อยู่ที่ชนบุรีใช่ไหมใช่ค่ะวันไหน
จำได้ไหมวันนั้นคือวันไหน วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดค่ะ กันยา สิบเอ็ดกันยา
สิบเอ็ดกันยายน ยี่สิบเอ็ดกันยายน ใช่ค่ะ กันยา ยี่สิบเอ็ดกัน
น้ำก็ขับรถมารับ ทั้งสามคนที่หอพักที่ชลบุรี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไปส่งที่ สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วยังไงต่อ สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ขึ้นเครื่องรอขึ้นเครื่องประมาณทุ่มทุ่มสี่สิบห้า
ขึ้นเครื่องไปลงที่ หลังจากนั้น เชียงใหม่ เชียงใหม่ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็ให้นอนที่เชียงใหม่หนึ่งคืน ค่ะ อืม
แล้วก็ช่วงตีห้าก็จะมีรถมารับลงดอยค่ะ
ตีห้าวันรุ่งขึ้นมีรถมารับ จากโรงแรม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อเดินทางไปต่อ ใช่ แล้วก็อ่า พอจะลงไปที่เป็นหมู่บ้านนะคะ
เขาก็ อ่าชาวบ้านค่ะเขาก็ไล่บอกว่าลงเลยลงเลยเดี๋ยวมีทหารมา
เขาก็ให้พวกหนูเดินลงดอย รถอะไรรถมัน เป็นรถกระบะเข็นแตงโมค่ะ
ขายแตงโมเหมือนว่าขนแตงโมมา แต่แต่น้ำเนี่ยคือหายไปแล้วใช่ไหม
คือน้ำเขาแค่ส่งเราแค่สนามบินสุวรรณภูมิ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
คนที่มารับเป็นคนที่น้ำบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนคนมารับ ใช่ค่ะ
แล้วติดต่อกันทางโทรศัพท์อย่างเงี้เหรอก็จะมีติดต่อกับกับน้ำค่ะ
เป็นระยะทางไปค่ะ ใช่ค่ะ น้ำก็จะคอยบอกตลอด ถึงตรงนี้ให้ไปตรง
ใช่มีรถแบบนี้มารับถึงตรงนั้นมีรถแบบนี้มารับใช่ค่ะ
คันแรกรถกระบะขนแตงโม คันแรกเลยที่รับจากสนามบินเป็นรถกระบะสีขาวค่ะ อ่า
ใช่แล้วก็มาส่งที่ที่โรงแรมโรงแรมอะค่ะ แล้วก็จากโรงแรมมีรถมารับต่อเหมือนเป็น
ไปไปต่อเหมือนเป็นหมู่บ้านแล้ว อืม ใช่ค่ะ ใช่ แล้วเขาก็บอกว่าลงรถเดี๋ยวจะพา
หลบทหารลงดอยไปต้องใช้ การเดินข้ามเขาไปอะค่ะ
เดินข้ามเขาเหรอ ใช่ค่ะ เป็น เลาะตีนเขาไปค่ะ เลาะ เขา
เหรอ ใช่ค่ะ เป็นเขา หลังบ้านคนคือเป็นเขาแล้วอะ ใช่ ตอนนั้นเราเราเราเริ่มรู้สึก
ยังว่าเฮ้ยฉันจะไปทำงานที่ที่ต่างประเทศทำไมมัน
ไอ้สามเดือนเจ็ดแสนทำไมมันอะไรเนี่ย ค่ะ ใช่ค่ะคิดไว้
ขึ้นรถแตงโมลงรถเดินขึ้นเขา ใช่ค่ะ เริ่มคิดแล้ว ค่ะ คิดคือ
คิดยังไงคือคุยกันยังไงต่อ คือ เพราะว่ามันมันใช่เหรอเฮ้ย
กลับไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะก็อยากกลับอยากกลับกันแล้ว กลับไหม
คือเห็นระยะทางแล้วมันมันมันไม่น่าจะโอเค ก็เลยคุยกันกับเพื่อนนะคะ
ว่าเฮ้ยกลับไหมแต่ว่าพอลงไปแล้วปุ๊บมันกลับไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไมอะ คือซิมใช้ไม่ได้ไม่สามารถติดต่อกับใครได้เลย
มันข้ามไปแล้วต้องเปลี่ยนซิมเป็นซิมพม่า โทรศัพท์ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ ติดต่อใครไม่ได้เลยค่ะ ก็ต้องไปกับเขา ใช่ค่ะ
มีแค่สามคนเหรอหรือว่า มีแค่สามคน สามคน ก็จะมีคนขับรถมารับ
เป็นทอดทอดทอดทอดทอดทอด ผ่านไปกี่วันถึงจะเดินทางไปถึงที่เมืองล็อกกิ่ง
ห้า คืน หกวันค่ะ ใช่ค่ะ ห้า วันห้าคืนหกวัน ด้วยการเปลี่ยนรถไปเรื่อย ใช่ ใช่
คือถ้าเปรียบเป็นภาพมันเหมือนกับอันนี้ไหมที่ที่แบบ
ขบวนการที่ว่าเขาขนแรงงานต่างด้าวข้ามข้ามแดนมาไทยอะ ใช่ค่ะ
ขึ้นรถกระบะใช่นั่งเบียดนั่งอัดแอบแอบซ่อนซ่อน
ใช่ใช่ค่ะแบบนั้นแบบนั้นเลย ลงแบบนั้นนะ ค่ะ ไปอย่างนั้นเลย
ค่ะไปกับพวกพม่าเลยค่ะ จนไปถึงเมืองล็อกกิ่ง
ของฝั่งเมียนมาซึ่งติดกับชายแดนทางฝั่งจีนค่ะเขาเป็นเขตปกครองพิเศษใช่ไหมฮะ
คุณปวีนาใช่ค่ะเขาเรียกเขตเศรษฐกิจพิเศษเขตปกครองพิเศษ
ซึ่งไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวเขาได้ถึงแม้ว่าอยู่ในประเทศเมียนมาก็ตาม
แต่มันเป็นไปตะเข็บที่ติดติดต่อกับประเทศจีนเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปนี่ก็เป็นคนจีนทั้งสิ้น
มีทุกสิ่งทุกอย่างครบวงจรอยู่ในนั้น โรงแรมที่พักอะไรก็ว่ากันไป
ทุกสิ่งอยู่ตรงนั้นหมด อยู่นั่นหมด เป็นสีเทาเทาอยู่ที่นั่นหมด
เขาบอกว่าเดินทางเพียงครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีแล้วก็
ถึงแล้ว ถ้าฝั่งนู้นมาถ้าฝั่งจีนเข้ามา
แต่ทางฝั่งนี้มาไม่ได้เพราะมันจะเป็น ไม่มีถนนเลย
ฝั่งนี้กลายเป็นว่าไม่มีถนนมีแต่ลูกหลัง
คือมันไม่มีแบบไอ้เครื่องบินจากไทยหรือเมียนมาแล้วก็ลง อ๋อไม่
ล็อกจริงไม่มีไม่มีคุณจากไทยมาเข้าเมียนมาเนี่ยคุณต้องเนี่ยเหมือนที่น้องเขาบอก
ลักลอบหกวันใช่ตรงนี้เป็นที่ลักลอบไปทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นเขาให้ เศรษฐกิจตรงนี้นะฮะ
เป็นที่พิเศษเนี่ยเฉพาะคนจีนทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งการที่น้ำเขาติดต่อ
แล้วเขาก็ส่งน้องสามคนเป็นทอดทอดทอดไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
พอไปถึงเมืองล็อกกิ่ง ลงรถปุ๊บ ที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งพูดภาษาไทยได้ด้วย อืม ใช่ค่ะ
ไม่รู้คนไทยคนเมียนมาคนจีนอะไรก็ไม่รู้เขาพูดภาษาไทยได้ ใช่ค่ะ
เขาเรียกตัวเองว่าเจ๊ เจ๊มาหาสามคนนี้ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อเนี่ยแหละฮะช่วงชีวิตที่แบบอื้อหือ
มันเป็นความพลิกผันที่สำคัญของชีวิตเหลือเกิน อีกสักครู่กลับมาครับ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาตามกันต่อนะฮะ
เรื่องราวของหญิงสาวชาวไทยสามคนไปตกขุมนรกอยู่ที่เมืองล็อกกิ่ง
เป็นเขตปกครองพิเศษของเมียนมาอยู่แถวชายแดนของจีนนะฮะ
ถูกบังคับให้ขายบริการ ถูกบังคับให้เสพยาเสพติด
คุยกันต่อเลยนะน้องนะ พอไปถึงโรงแรมที่เมืองล็อกกิ่ง ค่ะ
ที่เดินทางกันมาห้าคืนหกวันที่น้ำเขาส่งมา
เจอผู้หญิงคนนึง เราเรียกกันว่าเจ๊ใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
เขามารับเราสามคน พูดไทยได้ ค่ะ ไทยได้ค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างอะตอนนั้น เขาก็พาขึ้นไปบนห้องอะค่ะ
ขึ้นห้องบนโรงแรม ใช่ค่ะอืมแล้วหลังจากนั้นเขาก็
ให้เพื่อนสองคนอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไป ดูหน้างาน
เพื่อที่จะให้แขกมาดูตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้บีกับซีไปอาบน้ำแต่งตัว
ค่ะ อ่าเขาเขาไม่ได้บอกเราเลยแต่ว่าเขาให้ทำ
ให้เราทำงานอะไรเขาบอกไหม ตอนนั้นยังไม่ได้บอกอะไรเลย
บอกแค่ว่าให้ไปอาบน้ำแต่งตัว ใช่ค่ะจะมีคนมาดูตัว ตัวนะ
เอ้าเอาแล้วบีกับซีหรือว่าเอไม่ตกใจอะไรดูตัวอะไร
อาบน้ำแต่งตัว ตกใจ เพิ่งไปถึงเองอะ ตกใจค่ะเพิ่งไปถึง
ไล่อาบน้ำดูตัวแล้วไอ้ไอ้ตอนที่ว่าเราคุยกับน้ำ
ที่บอกเอ้ยงานรายได้ดีจังเลยอะสามเดือนได้ตั้งเจ็ดแสนเนี่ย
กลับมาเมืองไทย แล้วเขาชวนเราไปทำงานเขาบอกเราไหมว่า

เป็นพนักงานสาวของร้านคาราโอเกะ ใช่

ให้สองคนไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะมีคนมาดูตัว

ก็คือตอนนั้นเขาอะเป็นคนนั่งคุยกับหนูว่าเออเนี่ย
น้ำเนี่ยได้บอกไหมว่าค่าเดินทางเท่าไหร่

หนูก็เลยเอาแชทที่คุยกับน้ำค่ะรายละเอียดให้ให้เขาดูค่ะแล้วเขาก็มาบอกรายละเอียดหนูว่าเออเนี่ยต้องมีการเซ็นสัญญาสามเดือนนะแล้วมาก็ต้องหาร้านลงให้หนูก็เลยงงว่าเอ้าร้าน
อะไร พอหลังจากนั้นหนูก็ เพื่อนก็อาบน้ำเสร็จก็ออกมาก็คุยกัน ระหว่างที่ให้เพื่อนไปอาบน้ำแต่งตัว
เดี๋ยวจะมีแขกมาดูดูตัว

ใช่ค่ะ เพราะเราเดินทางมาเนี่ยมีค่าใช้จ่าย คนละเท่าไหร่ ใช่ อ่า
พอไปถึงเขาบอกเก้าหมื่นค่ะ เก้าหมื่น ค่ะ เป็นหนี้ละเก้าหมื่นวันแรกเลย
เจอเจ๊ปุ๊บเป็นหนี้คนละเก้าหมื่นแล้วใช่ค่ะมารู้ตอนหลังเนี่ยคือพอน้องน้อง
กลับมาเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ น้องเขามารู้ตอนหลังว่าน้ำอะ
ได้เงินจากเจ๊เท่าไหร่นะ แสน สี่นะ แสน สี่ แสน มา แสน สี่ ค่ะ ใช่
แสนสี่ก็เฉลี่ยแล้วคนหนึ่งก็ ประมาณห้าหมื่นเกือบห้าหมื่น
งงไหมหรือว่าตกใจไหมอะไรเนี่ย ก็ตกใจค่ะเพราะว่า
ค่าอะไร ทำไมมันแพงจัง เจ๊เอากำไรครึ่งหนึ่ง
คือความฝันของฉันคือมาทำงานจะได้สามเดือนเจ็ดแสน
อยู่ดีดีเฮ้ยเป็นหนี้เก้าหมื่นคนละเก้าหมื่น ใช่ค่ะ
แล้วต้องอาบน้ำแต่งตัวเพื่อรอ ให้แขกมาดูตัว รอ ใช่ค่ะ
มันพอจะรู้ไหมว่าเฮ้ยสงสัยจะไม่ใช่พนักงานร้านคาราโอเกะ
ก็สงสัยค่ะ สงสัยแล้ว แล้วทำยังไงต่อเออมันเป็นยังไง
เนี่ยเขาพอมาถึง เขาบอกว่า เออะ อ้วนไป ไม่ผ่านเลย
ผ่านไม่ตรงปก ไม่ตรงปก ใช่ค่ะ ไม่มีร้านลงให้นะ
แสดงว่าน้ำส่งรูปมาให้ดูก่อนอย่างเงี้เหรอ ใช่ค่ะน้ำเป็นคนส่งรูปมาให้เจ๊ดูอะค่ะ
แล้วบอกเออโอเคนะมาได้หมดเลยเดี๋ยว มีร้าน ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่านหมด เลย ใช่เขาบอกผ่านหมดเลย พอไปถึงก็
เปลี่ยนว่าไม่ตรงปกเปลี่ยนหมดบอกเอไม่ตรงปกใช่ค่ะบอกว่าไม่ตรงปกจะอ่า
ไปกับสองคนไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ต้องแยกร้านอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ อ่าหลังจากนั้นต้องแยกกันจริงจริงไหม
ก็นอนด้วยกันแค่คืนเดียว ใช่ค่ะ คืนเดียวก็แยกกันเลย แยกไปทำอะไรต่อ
ไปยังไงอยู่คนละร้านหรือยังไง อยู่คนละ ร้านค่ะพอดีว่าวันที่เขามาดูตัวคือ คือ
เขาซื้อพวกหนูไปสองคนแต่ว่าเอไม่ได้ซื้อค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอ้าเหรอ
เพราะว่าไม่มีร้านลงเหมือนเขาหุ่นใหญ่เกินไปใช่ตัวใหญ่
งั้นเดี๋ยวพี่ขอขอแยกตรงนี้ก่อนนะ อ้าวเอางั้นเอาทางทางสองพี่น้องก่อน ค่ะ
ค่ะมีคนมาซื้อไปนี่ซื้อนี่คือซื้อซื้อไปทำงานร้านอื่นเลยหรือว่า
ค่ะซื้อเข้าบริษัทเลย ซื้อซื้อเข้าสังกัดเขาเลย ขาดจากเจ๊ละ ใช่ค่ะ
ขาดค่ะ ใช่ค่ะ ไปอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งตรงนี้เรารู้เรื่องไหม
ยินยอมพร้อมใจหรืออะไรยังไงมันเราก็ไม่รู้หรอกเขาทำอะไรกับเรา
เขาพูดภาษาจีนอะหนูไม่รู้ เขาพูดอะไรกัน ไม่รู้ เอาแล้วมันเกิดอะไรกับชีวิตต่อ
พอพอเจ๊เขาบอกอ่าไปไปไปกับคนนี้เหรอ ไปทำอะไรต่อ ใช่ค่ะ
ให้ไปทำงานที่ตึกเขาเลยค่ะ ตึก เค ที วี ที่เขา รับพวกหนูไปอะค่ะ ตึก
แล้วทำเป็นแบบที่เขาบอกไหมพนักงานร้านคาราโอเกะ ค่ะตอนแรกก็ทำแบบนั้นเลย
ทำแบบนั้นค่ะพอหลังหลังแบบเหมือนไม่ได้งานเนี้ย
เขาจะให้พวกหนูอะไปงานตรงใช่งานตรงก็คือขายงาน
ขาย ขายบริการ ซึ่งแน่นอนว่าเรา ไม่ได้ยอมอยู่แล้ว ค่ะ
แต่ เลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นบอกมีทหงทหาร
มีทหาร มียืนคุม มีค่ะทหาร ทุกที่ ยืนคุมยืนขู่
อืม แต่แต่ทหารนี่ต้องพูดนิดนึงนะว่าเป็นเป็นส่วนของทหารของเขานะ
ปกครองพิเศษที่เขาจ้างมาอะไร ใช่ค่ะ คน ใช่คนจีนเขาจ้างมากัน
แต่ทหารดีๆเขามีนะที่เขาช่วยเรานะ
ไม่ใช่ทหารเมียนมาที่เขาทำงานกันเป็นทหารจริงอย่างนั้นเป็น

คุมอยู่อย่างนั้น แล้วมีปืนด้วยใช่ไหม ระเบิดมีปืนด้วย มีระเบิดค่ะ

มีครบทุกอย่างเลยค่ะที่เขาสะพาย ติดตัว ไว้ ใช่ ใช่ค่ะ

แต่ละตึกแต่ละที่แต่ละแห่งของแต่ละชั้น

ชั้นละห้า คน ค่ะ จะมีสี่ถึง ห้าคน
แสดงว่าพอเขาบอกให้ทำอะไรเนี่ย
จะขายบริการจะนั่งกับแขกร้านคาราโอเกะ

ช่วงนั้น มือถือใช้ได้ไหม
ก็ยังไม่ได้ถูกก็ยังไม่ได้ถูกยึดใช่ไหมใช่ค่ะ ไม่ถูกยึดทำตัวปกติเลยค่ะ
ที่เจอเจ๊ครั้งแรกอะนะใช่ค่ะเจ๊เขาก็จะให้หนูแยกออกมาคนเดียว
แล้วเขาให้ไปทำอะไร เขาก็บอกว่าให้หนูอะรอรอเพื่อที่ว่าหาร้านลงให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ หนูก็รอแล้วก็มีคืนนั้นนะคะที่หนูอยู่คนเดียวหลังหลังจากที่แยกจากเพื่อนไปแล้ว
เขาก็บอกว่า อ่าขึ้นไปขึ้นไปเล่นข้างบนไหมก็คือเป็นห้องที่เขากิน
ที่เขาเสพยาอะไรกันนะคะอ่าเขาก็ตามหนูขึ้นไปหนูก็เลยว่าไม่ไปได้ไหม
เขาก็เออเนี่ยมาฝึกดูงานไม่งั้นจะเป็นไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็เลยขึ้นไปพอขึ้นไปเสร็จเขาก็เลยบอกว่าให้หนูอะดมเคดมยาอะไรของเขาค่ะ
อืมหนูก็เลยบอกว่าหนูดมไม่เป็นค่ะหนูก็นั่งอยู่ดูเขาเล่นกันเฉยเฉย
แล้วเขาก็ส่งน้ำอะไรมาให้หนูดื่มไม่รู้ น่าจะเป็นแฮปปี้หรือยาแฮปปี้อะไรค่ะ
อ่าค่ะหนูก็ดื่มไปพอหลังจากที่ว่าจากที่ว่าหนูลง
หนูก็เลยขอเขาลงมาพักอะค่ะหนูก็ขอเขาลงมาพักเสร็จ
แล้วพอหลังจากนั้นก็คือ อยู่กับเขาได้อีกประมาณสี่คืนสี่วันค่ะ
เขาก็ไม่ได้มาส่งข้าวมาส่งน้ำเลย ใช่ค่ะไม่มีข้าวไม่มีน้ำอะไรกิน
ก็จะมีมาหลังจากที่อยู่กับเขาสี่วันก็จะมีข้าวมาให้กล่องเดียว
อ่าแล้วแล้วหลังจากนั้นเขาเขาส่งเราไปทำงานต่อหรือ ยังค่ะ ยัง
เราก็อยู่ที่นั่นนั่นแหละใช่ค่ะอยู่ที่นั่นอืม
ยังอยู่ที่นั่นต่อแล้วก็เลยหนูก็เลยไม่ไหวแล้วติดต่อกับหาน้ำว่า
เฮ้ยเนี่ยมาอยู่แบบนี้ไม่ได้นะข้าวก็ไม่ได้กินอืม
น้ำก็ไม่มีจะทำยังไงเนี่ย ก็เลยถามน้ำค่ะ น้ำก็เลยว่า
โอเคเมื่องั้นอะแม่เดี๋ยวให้ไปอยู่กับสองคนก่อนนะ
ไปพักรวมกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสรุปแล้วเนี่ยน้ำก็เลยส่งเอเนี่ย
ออกจากเจ๊ แล้วให้ไปอยู่กับ ทางร้านที่บีกับซีทำงานอยู่ ใช่ค่ะ
พักอยู่เฉยเฉยไปพักอยู่เฉยเฉยใช่แล้วเห็นบอกไปไปส่งต่อให้อีกเจ้านึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทั้งสามคนเลยไม่หนูคนเดียวคนเดียวใช่ค่ะ
ก็หาที่ลงให้ให้จนได้ ซึ่งพอไปเจอเจ้านั้น ใช่ค่ะ
พอไปถึงเขาปุ๊บเขาบอกว่าเอเนี่ยจากที่เจ๊แจ้งครั้งแรกมีหนี้เก้าหมื่น
ใช่ค่ะเขาบอกอันนี้สองคนค่ะสองคนนู้นใช่ค่ะ
แสดงว่าสองคนนั้นก็คือไอ้ร้านนั้น ที่ว่าเจ๊เขาส่งต่อ
เขาแจ้งเราว่ามีหนี้เท่าไหร่นะ สองแสนห้า สองแสน สองแสนห้า สองหมื่นห้าหยวนนะคะ
สองแสนห้าเพิ่มจากเก้าหมื่นเลยนะ เป็นสองแสนห้า ใช่ค่ะ
หลุดจากเจ๊ไปอยู่ร้านนู้น ขายได้ต่อต่อ ขายได้หนึ่งต่อ
แปลว่าเจ๊ขายเราไปที่นั่น เจ๊ได้กำไร ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นหนี้สองแสนห้า
แล้วให้เอไปอยู่รวมด้วย เราก็เลยใช้ชีวิตอยู่ในนั้นกันมา ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ กินเวลาเท่าไหร่ทั้งหมด เกือบสองสามสามอาทิตย์แล้วเกือบ
แต่แต่หนูจะไปอยู่กับเพื่อนได้แค่อาทิตย์เดียว
เขาก็จับหนูแยกมาอีกทีหนึ่ง ทำค่ะ แล้วไปทำงานหรือเปล่าได้ทำ
ก็ต้องไปทำงาน ใช่ค่ะก็คือหนูต้องหนูก็ต้องยอมเขาอะค่ะ
เขาก็บอกว่าเป็นงานเออขายขายตรงนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือค้าบริการ ใช่ค่ะหนูก็เลยต้องต้องยอมทำ
แต่ว่าก็ยังไม่มีลูกค้าเลือกอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเพราะว่าชีวิตมันไม่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอืม
โทรศัพท์มือถือก็ ใช้ได้ บ้างไม่ได้บ้าง ใช้ใช้ได้บ้างไม่ได้ บ้าง
สุดท้ายเนี่ยอยู่ที่นั่นเท่าไหร่นะเกือบเดือนใช่ไหม
เดือนกว่าค่ะเดือนอยู่กันเดือนกว่ากว่า
ใช้ชีวิตกันอยู่อย่างแค่เดือนกว่าใช่ค่ะ
เคยคุยกันไหมว่าระหว่างนั้นว่าเออเราจะเอายังไงกับชีวิตกันดี
คุยกัน ตลอด จะคุยกันตลอด คุยตลอดเลยค่ะ
จะอยู่ไม่ได้แล้วข้าวก็คือไม่ได้กินใช่
หนักสุดของความทรมานที่นั่นเนี่ย มันคืออะไร
มันคือการถูกบังคับให้ทำอะไร ก็ไม่ให้กินข้าวค่ะ
ไม่ให้กินข้าว แล้วก็บังคับให้ขายบริการ
ขายบริการ ใช่ค่ะ มาเขาเสพยาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เสพยาเสพติด ซึ่งนั่งคุยกันแล้วเราอยู่กันมาเนี่ย
เป็นเดือนแล้วเนี่ย ชีวิตเรา อยู่ต่อไปอย่างนี้ไม่ได้แน่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ใช้โทรศัพท์ติดต่อไปหา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เออทำไมตั้งแต่ตอนแรกแรกที่ว่าใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ทำไมไม่ติดต่อหาพ่อตั้งแต่แรก หรือหาญาติหรือหา
เหมือนเคยเคยติดต่อแล้วค่ะแต่พอนี้เหมือนกับว่าพ่อแล้วก็ญาติค่ะ
ก็กำลัง เหมือนรวบรวมข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อ ที่จะไป แจ้ง ส่ง ข้อมูลไปหา
แล้วก็หาเวลาขึ้นมาใช่ค่ะคุณปวีนา อ๋อเคยเคยติดต่ออยู่ตลอดอยู่แล้ว
เป็นระยะอยู่แล้วตลอด ก็คือคุยจะคุยกับทางบ้านตลอด ไม่ได้ห่างค่ะ
ไป ไปปรึกษาคุณปวีนาได้ไหมหรืออะไรญาติก็เลยบอกว่าเออ
งั้นก็มีอะไรอะส่งส่งข้อเหมือนกับว่าหลักฐานมาเลยนะ
ส่งมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะคุยแล้วลบตลอด แล้วก็ให้พวกหนูลบกลัวแบบ
คือตั้งแต่วันแรกที่เราไปอยู่เนี่ยเราก็ติดต่อกับพ่อ กับเพื่อนกับครอบครัว
เพื่อให้ส่งข้อมูลของพวกเรา ไปให้คุณปวีนามูลนิธิปวีนาช่วยเหลือได้ไหม
คุยเสร็จปุ๊บลบทิ้งคุยเสร็จปุ๊บลบทิ้ง จนกว่าเขาจะมา ใช่ค่ะ
หรือว่ามีความคืบหน้าสักทีนึงใช่ไหม อ่าเพราะกลัวว่าเขาจะ ใช่ค่ะ
เห็น จะเห็นจะจับได้ ว่าเขาจะแบบว่าผิดสังเกต โทรศัพท์แล้วเขาจะรู้ อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาจับได้เขาก็อาจจะทำร้ายอาจจะโดนยึดโทรศัพท์ เพราะว่าก่อนหน้านะ
อย่างเงี้ยค่ะเขาจะจับขายแล้วก็ทำร้ายอ๋อใช่ค่ะสุดท้าย
คุณพ่อของน้องเขาก็เลย คุณพ่อเดินทางมา คุณพ่ออยู่
พิศนุโลกพิศนุโลกตอนแรกคุณพ่อโทรศัพท์
มาก่อนพอเราคุยกันบอกว่าคุณพ่อต้องมาด้วยแล้วนะ

พอเดินทางมานั้นก็คุยกับคุณพ่อเสร็จ
ก็พาไปที่ กรมการกงศุลกระทรวงการต่างประเทศ ครับ
ตอนนั้นก็รู้สึกมีเคสพบอธิบดีกรมการกงสุลด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทางกรมการกุศลเนี่ยก็ส่งเรื่องอะนะ
เข้าไปที่กระทรวงการ สถานทูตไทยในเมียนมา
ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านอธิบดีชัดชัยอะ
ท่านก็แนะนำด้วยบอกว่าบางทีมันยากมากเลยนะ
ไอ้ตรงเนี้ยนะ ล็อกกิ่งอะนะ ล็อกกิ่งอะนะ
เป็นเขตปกครองพิเศษ

แม้แต่ทหารเมียนมาก็ยังเข้าไปไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้
เราก็ใจไม่ค่อยดีแล้วนะ
ก็เลยว่าโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวจะให้ทหารไทยช่วยอีก
นั้นก็เลยโทรศัพท์มาคุยกับท่านพันเอกนาทีพิมพ์ทิมเสนนะท่านเป็นท่านผู้การนะกรมกิจการหันม้าที่สองนะที่เชียงรายแล้วก็เป็นประธานศูนย์ประสานงาน
หลังจากนั้นเราก็เลยบินไปนะก็เลยบินไปนะบอกว่ามันช้าแล้วนะบินไปพบท่านผู้การแล้วก็เรียกประชุมกัน
ท่านผู้การก็ตอนนั้นขอหนังสือเพื่อที่จะส่งไปให้ทหารเมียนมาว่า
มูลนิธิปวีนาเนี่ยขอความช่วยเหลือนะเราก็เลยบอกอย่างนั้น
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยดิฉันก็บินไปประชุม
ที่ตะเข็บชายแดนนะของศูนย์ประสานงานชายแดนไทยเมียนมานี่แหละ
นะกับท่านผู้การนาธีแล้วก็ ทหารเมียนมาด้วย
วันนั้นก็มีการโทรไปวีดีโอคอลแล้วคุยกับน้องเขาด้วยใช่ไหม
ทหารเมียนมาตัวแทนทหารเมียนมาก็มานะคะแล้วก็เราก็เลยเขาก็บอกว่า
ช่วยต้องการความช่วยเหลือจริงหรือไม่เราบอกจริง เขาอยากรู้ว่าจริงไหม
ใช่เพราะว่าบางคนสมัครใจไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย video call นะคะ
ก็สามารถที่จะพูดได้ กับทหารเมียนมา อ๋อคือทาง ทางทหารเมียนมาเขาเขา
เขาก็พร้อมช่วยแหละแต่เขา มันมีบางคนที่แบบ
เขายินยอมพร้อมใจไปทำงานแบบนี้หรือเปล่าเขาเลยอยากคุยกับน้องน้องว่า
เฮ้ยตกลง ก็เลยวิดีโอคอลคุย ต้องการความช่วยเหลือจริงนะอะไร
โดนโดนหลอกโดนหลอกลวงจริงโดนอะไรจริงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพูดห้าคนเลยเดี๋ยวนะทีละคนเลยใช่ไหมวันนั้นนะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพักพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมากลับมาช่วงหน้า
เรื่องการช่วยเหลือจนออกมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อช่วงหน้า
พักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
ชะตากรรมของน้องหญิงสาวชาวไทยสามคน คืนนี้ไม่ได้ถูกใครหลอกนะฮะ
คนไทยหลอกคนไทยด้วยกันกันเองนะฮะ บอกว่าจะไปทำงานคาราโอ
สุดท้ายถูกหลอกไปค้าประเวณี คุณปวีนา
ที่ได้รับการประสานจากทางคุณพ่อของน้อง สุดท้ายประชุมกัน
ทางทหารเมียนมาเข้ามาช่วย เพราะว่าอยู่เมืองล็อกกิ่ง ค่ะ
เขตปกครองพิเศษเข้าไปยาก เขาขอวิดีโอคอลถามน้องทั้งสามคนว่า ค่ะ
ตกลงคุณไปเองหรือว่าคุณถูกหลอกไปอะไรยังไงกันแน่
วันนั้นเห็นบอกร้องไห้ยืนยันเลยใช่ไหม ใช่ ค่ะ ค่ะ ร้องไห้ค่ะ
ถูกหลอกถูกบังคับจริงจริงใช่ค่ะอืม
มาม่าห่อหนึ่งกินสามคน โอ้โห ใช่สองวันนะค่ะเห็นบอกสองวัน
ตอนนั้นร้องกำลังกำลังไม่มีข้าวทานบอกหิวมาก
ตอนวิดีโอคอลนะแล้วก็หันไป
ทหารไทยก็สงสารตอนนั้นมีทั้งภูมิกับนะฮะเอ่อ
ทุกคนมานั่งเฝ้า ฟังกันแล้วก็ทุกคนก็ สงสารกันมากอะค่ะ
สุดท้ายก็ถึงวันที่ เจ้าหน้าที่ไปรับตัวใช่ไหมฮะ
เขาประสานจนจนไปรับตัว ค่ะวันไปรับตัวก็ทางทหารเมียนมา
ก็ประสานกับตำรวจนะคะทางทางด้าน ชายแดนด้วยแล้วก็ทหารของเรา
แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศก็ประสานที่มูลนิธิปวีนาค่ะได้พันตำรวจเอกเขมชาตินะคะ
ท่านก็เป็นภูมิกับตรวจคนเข้าเมืองตมต้องรับผิดชอบตรงนั้น
นะคะแล้วก็ท่านผู้การนาธีด้วยนะคะ
เราก็ไปรับกันกับพมจนะคะพมจภาลีแล้วก็มูลนิธิปวีนา คือ
คือทหารเมียนมาประสานงานทุกอย่างจนสามารถไปรับตัวน้อง บินบินมาเลยนะ
มาได้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายง่ายนะฮะทุกผู้ชมครับเพราะตอนที่เข้าไปเนี่ย
เราหลบหนีเข้าเมืองเข้าไปใช่ไหม ก่อนจะออกมาได้ ใช่ค่ะ
ก่อนจะพ้นเมืองเขาก็ต้องถูกดำเนินคดีก่อน โทษคืออะไรนะ ค่ะ
ติดคุกค่ะ ค่ะ สามอาทิตย์ ติดคุก สามอาทิตย์ สามอาทิตย์
เป็นคุกแบบไหนยังไง ก็เป็นคุกแบบที่ ตีด้วยไม้ เล้าไก่อะ คุกขี้ไก่อะพี่
ที่มันเป็นตีด้วยไม้แล้วพันด้วยรวดหนามข้างนอกแล้วก็มีแบบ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

ขู่ว่า เขาบอกว่าถ้าตามเจอเขาก็จะทำร้ายค่ะ เขาสั่งทหารไปตามถึงเมียวดีเลยค่ะตามทุกจุดเลยค่ะใช่ค่ะ เหรอ
อันนี้คือข้อความจากเจ๊หรือจากน้ำ จากเจ๊ จากเจ๊ค่ะ
จากเจ๊ที่ส่งให้น้ำแล้วน้ำส่งมาให้เราดู ใช่มาให้ดู
เขาบอกว่าจะทำร้ายคนที่พาหลบซ่อนด้วยค่ะ จะทำร้ายคนที่ช่วยด้วย
ใช่ค่ะ เขารู้ไหมเนี่ยว่าใครมาช่วยบ้างเนี่ย
ทั้งทหารเมียนมาทหารไทยตำรวจไทยตำรวจเมียนมาสถานทูต
ใช่ใช่ทั้งประเทศคุณปวีนา กลัวไหม
ณขณะนี้เราเรา กลัวไหมที่เขาข่งเขาขู่อะไรแล้วมัน กลัวตอนแรกก็กลัวพี่
มันยังไม่ได้ออกจาก ใช่ค่ะตอนแรกที่ยังอยู่พื้นที่ของเขาค่ะก็กลัว
แล้วทุกวันนี้ที่เขาบอกเจอที่ไทยเขาจะกระทืบอย่างนี้เรา
ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ไม่ไม่กังวลแล้วปลอดภัยแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าชีวิตคืออยู่ในไม่ได้ตายแล้วอะค่ะใช่ค่ะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ช่วยเตือนท่านอื่นนะแต่ว่าคุณปวีนาอย่างนี้
จะช่วยเขายังไงต่ออีกไหมครับค่ะเรื่องความปลอดภัยหรือว่า
ยังไม่จบเออยังมีน้องคนอื่นอีกตั้งหลายคนใช่ไหม
ขยายผลอีกก็คือเขาต้องหลังจากเนี้ยนะฮะ
ก็คงจะต้องส่งให้ท่าน บิ๊กโจ๊กนะคะ
รอง รองสุรเชษฐ์หักพาน เพื่อที่จะเพราะในเรื่องการค้า
มนุษย์อะไรต่างก็ตามเนี่ยเพื่อจะขยายผล
เดี๋ยวให้บิ๊กโจ๊กขยายผล ให้ขยายผลต่อไป
บุคคลต่างที่หลอกเขาด้วยเดี๋ยวจะขยายผลใช่ไหม
ต้องขยายผลหมดค่ะแล้วก็อีกสองคนด้วย
กำลังรอกลับมาน่าจะเป็นอาทิตย์นี้นะคะ
น่าจะกลับมาอีกอันนั้นก็ก็หนักเหมือนกันครับนะฮะ
อยู่ที่เดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
มันไม่จบนะแล้วก็ต้องการที่จะให้เป็นตัวอย่างนะว่า
เข้าไปยากเหลือเกินนะแล้วก็ไม่ได้ช่วยง่ายด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าทหารไทยทหารพม่าตำรวจไทย
กงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศจะช่วยได้ง่ายๆอะไรเงี้ย
หรือมูลนิธิปวีนาก็ตามนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยากมาก
มันเป็นพื้นที่เขตปกครองพิเศษ แล้วก็แม้แต่ทหารก็เข้าไม่ได้
ก็เรียนว่าคำว่าทหารทำร้ายเนี่ย
เขาอาจจะไม่ใช่ทหารแต่เขาตั้งตัวเขาเป็นทหาร
แล้วก็มีอะไรเขาเรียกมีปืนอะไรมีอาวุธ
นั่นก็เป็นกลุ่มว้ากลุ่มอะไร ก็
ดีเวลาผมจะหมดน้องช่วยฝากเตือนหน่อย
เผื่อใครฟังอยู่ค่ะบางทีมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิด
ที่เราเห็นหรอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฝากเตือนกันหน่อยฮะ ค่ะ
ก็จะบอกว่ามันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดไว้อะค่ะถ้าเป็นไม่ได้ก็
ทำอะไรก่อนจะไปหรือยังไงก็ใช้สตินิดนึง ใช่ ให้เป็นแบบที่หนู
เงินแสนก็ไม่ได้จริงอย่างที่เขาบอกอยู่ไทยดีกว่าใช่
ไปอดข้าวอดน้ำโดนทุบตีแน่นอนค่ะอยู่ที่ไทยดีที่สุดแล้วค่ะ อ่า
นี่ฮะนี่คำเตือนจากคนที่ไปเจอมาจริงเลยนะฮะ
บางคนไปอยู่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ไปอยู่แก๊งแอดมินพวกเพจพนันออนไลน์ก็มีขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณน้องน้องทุกคนจริงจริงที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะ
จากนี้ไปขอให้โชคดีนะฮะขอให้เจอเรื่องดีก็แล้วกันในชีวิต
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณปวีนาที่ไป
คุณปวีนาที่ไปช่วยเหลือนะฮะแล้วก็มาพูดคุยกันขอบพระคุณครับ ยินดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง